หนึ่งเรื่องเนี่ยเราเคยได้ยินนโยบายในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งก่อนหน้านี้ว่า

ผมรู้ว่าทุกคนจะรู้แล้วล่ะว่าพักไหน

ถ้าแก้ไม่ได้ผลไปตกอยู่กับผู้ใช้บริการ

พี่วินเสื้อรหัสสองเก้าหก
นี่ ใหญ่โตเลือกเกินนะฮะเขาก็เป็นวินเจ้าถิ่นแล้วครับ
นี่นี่พระเต็มคอทีเดียวนะฮะ
คือเขาบอกว่าแกรปเนี่ยนะไปรับผู้โดยสารไปแย่งตัดหน้าเขา
มันคือถิ่นของเขาพี่วินเจ้าถิ่นก็เลยปรีเข้าไป
รับไม่ได้ถ้าจะขึ้นไปขึ้นที่อื่นน้องลงมาไล่ผู้โดยสารลง
สุดท้ายคลิปนี้ผู้โดยสารสาวเขาก็ถ่ายเอาไว้

วินเจ้าถิ่นก็ข่มขู่ตอนท้ายได้ยินพร้อมกันอยู่แล้วว่า

ครับก็ยกมือไหว้คือไม่อยากจะให้มีเรื่องกันนะเนอะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานครับ

วินมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้

เพราะว่าการจะใช้บริการมันเป็นสิทธิ์ของผู้โดยสาร
ไม่ใช่หรือเราสามารถเลือกได้

ใช่ไหมแต่บางส่วนก็บอกว่าอ้าว
มันเป็นข้อตกลงระหว่างแกรปกับวิน
ไม่ใช่เหรอว่าห้ามไปรับทัพถิ่นของเขา
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการแย่งผู้โดยสาร

จอยอรับจ้างเนี่ยเขาก็ขึ้นทะเบียน
ถูกต้องนะ ในการเขาจะหากินอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นปัญหาโลกแตกแล้วนะ นั่นน่ะสิฮะ ก็คือ Grab ยังไม่ได้มีการระบุว่าในกฎหมายถูกต้องว่าคุณ

ท่านเคยดีเบตไว้กับเราท่านเคยหาเสียงไว้ว่าท่าน
เพื่อให้แกรปกับวินอยู่ได้
คมนาคมอะ นั่นแหละครับท่านศักดิ์สยามใช่ไหม เอาฝากฝากด้วยละกันฝากด้วยประชาชนรออยู่นะครับ รัฐมนตรีช่วยใช่ไหม ค่ะ